พูดถึงเรื่องของการไปดูการท่องเที่ยวที่ต่างแล้วนะคะ
ก็จะพาขึ้นเหนือไปอีกที่หนึ่งไปกันต่อเลยดีกว่านะคะ
สำหรับคนที่ชอบสัตว์น้อยสัตว์ใหญ่สัตว์นานาชนิด

ตอนนี้เขาก็มีสัตว์น้อยน่ารักมากมายให้ดูกัน
จะพาคุณผู้ชมนะคะไปดูน้องห่านกับน้องลิตเติ้ลกัน

ชื่อเขาชื่อเขาคือน้องหานคือตัวดำเนี่ยค่ะ
นี่น้องหานคือน้องลิตเติ้ลเนี่ยค่ะตัวเขา
ขาวห่านคือตัวดำ

เขาคือตัวเม่นคือเม่นเม่นเผือกแอฟริกา

เม่นเหรอคะเม่นแอฟริกาเหรอคะ
แล้วถ้าเกิดว่าเด็กดูเรียกน้องหาน
นี่น้องเห็นเม่นเรียกหานทั้งตัวทำไงคุณ หานมาแม่

ต้องทำความเข้าใจกันให้ผู้ปกครองใช้วิจารณญาณ
ว่าเม่นแอฟริกาอายุห้าขวบที่เชียงใหม่
ชื่อว่าน้องห่านตัวสีดำ
ส่วนตัวสีขาวชื่อน้องลิตเติ้ล
แต่นิสัยของมันนี่เชื่องยิ่งกว่าสุนัขที่บ้านเราอีกคุณผู้ชม
เพราะว่ามันกันเองกันเองชอบให้คนกอดชอบให้คนหอมแบบนี้ค่ะ
คนเลี้ยงเม่นคนนี้ก็คือคุณลุงภัยศาลจันเพ็ญ
บอกว่าเม่นทั้งคู่เนี่ยนะคะเป็นเม่นคู่รัก
อยู่ด้วยกันมาตั้งแต่เด็กเล็กนู่นนะคะ
แล้วก็ไม่รู้ว่าเพราะเลี้ยงดูแบบใกล้ชิดหรือเปล่า
มันก็เลยทำให้แม่นทั้งสองตัวนี้มีนิสัยชอบอยู่กับคนค่ะ
แล้วก็ชอบให้แบบคนกอดให้คนหอมให้จุ๊บแบบนี้นะคะ
ส่วนน้องห่านตัวสีดำชอบให้อุ้มแล้วก็ให้เก่าตามลำตัว
เก่าตามลำคอเก้าไปก็มาหลับเลยค่ะ
เรียกว่ามันไม่ต้องทำอะไรอะค่ะคุณอยู่กันอย่างนี้แหละนะ
ความน่ารักของมันทั้งคู่นี้ก็เลยทำให้นักท่องเที่ยวสนอกสนใจ
พอพูดถึงว่าเป็นเม่นแหละโอ้โหคนหนีห่างแน่นอน
ไม่รู้ว่ามันจะสลัดขนใส่เมื่อไหร่ใช่ไหม
แต่พอเป็นเม่นสองตัวนี้คนอยากจะเข้ามาใกล้
เรียกได้ว่าเป็นสัตว์ดาวเด่นประจำสวนสัตว์เลยก็ว่าได้นะคะครับ
ใครที่เห็นอย่างนี้แล้วอยากจะไปมุ้งมิ้งไปกอดไปหอมน้องเม่นสองตัวนี้
ก็ไปได้เลยนะสวนสัตว์เจียงใหม่ไนท์ซาฟารีค่ะคุณผู้ชม
ไปถึงปุ๊บน้องแม่นอยู่ไหนน้องลิตเติ้ลอยู่ไหนถามหากันได้
น้องห่านเดี๋ยวเขาก็พาเดินไปดูห่านนะคะ
ไม่ใช่ครับไปดูเม่นครับเม่นมันชื่อห่าน
น้องหานมีแผงคอสีขาวดูเคิ้มสิดูตาโอ้โหมีความสุขให้ได้รูปหลังรูปตัว
อย่าทำให้ตกใจล่ะ ตัวใครตัวเขานะจ๊ะ สะบัดขน
ถ้าบอกกำลังหลับอยู่ผู้ชายมา ตาโตเลยสิทีนี้
เหมือนน้องแมวเลยอะ วิธีนี้คือสลัดขนถอดหมดเลย
คุณผู้ชมที่เพิ่งเปิดมาดูตอนนี้อาจจะงง
คือแมวที่เรานำเสนอในตอนแรก ช่วงข่าวแรกนะ
น้องแมวเนี่ยขี้เศร้ามากเลยเพราะว่าพอเจ้าของปลุกผู้ชายมา
ตื่นเลยค่ะ น่ารักมากมาดู มีแบบนี้ด้วย